ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักต้องจัดตารางชีวิตให้ดี
มีหุ้นส่วนคู่สัญญาต่างเพศเข้ามาผัวพัน
คนมีคู่แล้วยิ่งใกล้ชิดกับคนรักมากกว่าปกติ
คู่จะประสบความสำเร็จมีโชคดีทำให้ได้หน้าตาชื่อเสียง
สุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วยเล็กน้อยเจ็บคอ
ติดโรคจากการสัมผัสจุมพิษให้ระวังคู่รักคู่ครอง
มีเกณฑ์ได้รับอุบัติภัยหรือเจ็บป่วยไข้
การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแบบเครื่องประดับ
หากชอบของเก่าให้ระวังจะได้ของมือสองไม่ถูกใจมีตำหนิ
จะมีดวงมีโชคบนบานสารกล่าวสมหวัง
การงานการติดต่อเจรจาทำความตกลงยังไม่บรรลุผล
ต้องคอยจังหวะโดยเฉพาะการเจรจาเกี่ยวกับการเงิน
แต่โชคดีมีผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์